เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งคู่นะคะ
สำหรับคู่นี้ดิฉันบอกเลยว่าหมั่นไส้มาก
ทำไม หมากปริมกับคิมเบอรี่ไง
เขาเพิ่งจะฉลองวันครบรอบที่คบกันก้าวเข้าสู่ปีที่สามไปหมาด
ก็มีประเด็นดราม่ามาอีก แล้ว Happy จริงหรือ Happy Anniversary ไง
จริงแล้วเนี่ยคือควรจะแฮปปี้แหละ
แต่บรรดาชาวเน็ตคุณผู้ชมค่ะเขาก็ไปตามสืบตามดูว่า
นับรอบเดือนย้อนหลังกันไปเอ้าถึงสามปีแล้วเหรอ
แล้วตกลงยังไงสาวคิมคบซ้อนหรือเปล่า

อื้อหือบอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาทำงานกันยิ่งกว่านักสืบโคนันจริง ๆ นะคะ
ล่าสุดกับคู่รักคู่หวานเวอร์หมากปรินและคิมเบอร์รี่
ที่เพิ่งจะจัดเซอร์ไพรส์ Anniversary Love
ครบรอบก้าวเข้าสู่ปีที่สามที่คบกัน
ซึ่งโมเมนต์หวานแบบนี้เป็นฝีมือของฝ่ายชาย
ที่ตั้งใจให้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
และดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงจะแฮปปี้สุด
ต้องแบ่งปันให้แฟนคลับในอินสตาแกรมได้ฟินกัน
แต่ท่ามกลางเสียงกรี๊ดกราดจากบรรดาแฟนคลับ

ถ้าหากย้อนเวลากลับไปประมาณ สาม ปี
เป็นช่วงเวลาที่สาวคิมยังไม่ได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตคนรัก

ขณะที่ฝ่ายชายก็ได้โพสต์ข้อความเชิงตัดเพาะลงในอินสตาแกรมเช่นกัน
งานนี้สาวคิมขอใช้ความแบ๊วเข้าสู้

เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วไม่อยากให้ขุดคุยเพื่อจับผิดอะไร
ซึ่งปัจจุบันความรักของเจ้าตัวกับหนุ่มหมากกำลังแฮปปี้ดีค่ะ
ก็เป็นวันหนึ่งที่เป็นวันพิเศษนะคะ
อันนี้คือกำลังจะเข้าปีที่สาม
ใช่ที่เรามีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ
มันก็เป็นวันที่เป็นวันพิเศษก็ว่าได้ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นวันครบรอบไหมเป๊ะ
คิมเองก็จำไม่ได้พี่เขาก็จำไม่ได้

แล้วก็ห้อยด้วยรูปภาพเรา
รูปภาพที่เขาไม่ค่อยส่งให้อะไรอย่างนี้

คือเขาไปจัดเซอร์ไพรส์ให้ที่บ้านเรา
ใช่ก็คือเตรียมกับพี่สาวไว้อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องจับผิดอะไรมากมายไม่มีอะไร
เอาจริงนะคือเราไม่อยากพูดถึงแล้ว
เพราะว่ามันก็จบไปนานมากแล้วพี่
แล้วก็อืม

แต่ว่าถ้าถามว่าครบซ้อนไหมไม่มีทาง